มีผู้พบศพฉลาดวัย สี่สิบ ปี ผู้ต้องหากระทำชำเราหลานสาววัย สิบเอ็ด ปีจนตั้งครรภ์
ขณะถูกคุมขังที่ห้องขังกองปราบปรามสภาพศพไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสามส่วนสีเขียว
โดยเขาใช้เสื้อกล้ามสีแดงผูกคอตัวเองกับซี่ลูกกรงช่องหน้าต่าง
ส่วนที่พื้นห้องขังที่เป็นพื้นไม้พบข้อความอำลาคาดว่าเขียนด้วยตะปู
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ต้องหาเกิดความเครียด
เวลาผ่านไปเกือบสองปี สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
เมื่อศักดิ์ชัยวัยห้าสิบปีครูโรงเรียนประถมศึกษาตกเป็นผู้ต้องหา
ข่มขืนกระทำชำราวลูกศิษย์ตัวเองวัย สิบเอ็ด ปี ใช้กางเกงขายาวผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังกองปราบปราม
หวังฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดหลังเพิ่งเข้าห้องขังได้เพียงสิบนาที
เจ้าหน้าที่ช่วยไว้ได้ทันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาก็กลับไปผูกคอตายที่บ้าน
ตั้งแต่ฉลาดใช้เสื้อกล้ามสีแดงผูกคอตายภายในห้องขังต่อมามีผู้ต้องหาหลายรายอ้างว่าถูกวิญญาณชายเสื้อแดงที่ไม่รู้จักกัน
ตามหลอกหลอน บางรายถึงขั้นขอสิบเวรห้องขังให้ญาติมานอนเป็นเพื่อน จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเฮี้ยนของวิญญาณที่ห้องขังทำให้ผู้บังคับการกองปราบปรามในขณะนั้น
ต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีปัดรังควานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตเพื่อความสบายใจของผู้ต้องหา
แต่กระนั้นก็ยังมีผู้ต้องหาหลายรายที่ออกมาเล่าประสบการณ์หลอนชวนขนหัวลุกวิญญาณชายเสื้อแดงมาปรากฏกระซิบข้างหูชวนฆ่าตัวตาย
แต่ไม่รู้สึกกลัวเพราะเคยบวชเรียนมาก่อน
ในคืนที่ได้นอนในห้องขังเขาได้สื่อสารกับวิญญาณชายเสื้อแดง
บอกว่าสาเหตุที่วิญญาณไม่ไปไหน
เพราะต้องการยืนยันว่าเขาไม่ผิดตามที่ถูกกล่าวหา
พร้อมทั้งขอให้ผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขัง
อย่านอนขวางทางเดินเพราะหากเขาเดินข้ามจะทำให้มีบาปเพิ่มขึ้น
ความหลอนยังคงถูกเล่าขานกันปากต่อปากเรื่อยมา
กระทั่ง เก้า พฤศจิกายน สองพัน
เจ้าหน้าที่ได้ลื้อถอนห้องขังกองปราบราม
เพื่อก่อสร้างอาคารหลังใหม่มาแทนที่
โดยก่อนลงมือคนงานได้นำพวงมาลัยน้ำแดงมากราบไหว้ตามความเชื่อ
ก่อนตัดซี่ลูกกรงโดยหัวหน้าคนงาน
เล่าว่าวันแรกที่เข้ามารื้ออาคาร
ได้เห็นชายไว้ผมรองทรงสวมเสื้อกล้ามสีแดง
มาขอความช่วยเหลือทำเอาขนลุก
และคนงานมักได้ยินเสียงปริศนา
ตลอดระยะเวลาที่ทำการรื้อถอนห้องขัง

รวมถึงเหล็กที่ผู้ต้องหาใช้ผูกคอ
ได้นำเข้าเตาหลอมไม่กลับมาใช้อีก
ทำให้คำร่ำลือวิญญาณชายเสื้อแดง

ปิดตำนานห้องขังหลอนซ่อนวิญญาณ